คือยืนโพสต์ท่าอยู่กับรถบ้างอะไรบ้าง
มันก็มีเรื่องของตัวเลขที่มามอบโชคให้กับแฟนคลับ
นักเสี่ยงโชคกันมาแล้วหลายงวดนะคะ

แต่บังเอิญว่าหลายคนก็ดวงดีจากของแม่นี่แหละนะฮะ
แม่บอกว่าลูกแม่ไม่ได้ใบ้นะลูก

ก็มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ถ้าใบ้เก่งเนี่ยทำไมแม่ไม่ไปเสี่ยงโชคเอาเองอะ

แม่ก็บอกแล้วยืนยันว่าแม่ไม่ได้ใบ้ไง
ซึ่งแม่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะโพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวเลข
บางคนเขาแฮปปี้ที่จะทำตามก็มี
แต่บางคนก็มาดึงดราม่าก็มี
เพราะฉะนั้นห่างตัวเลขไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ

แม่ไม่ต้องหาตัวเลขก็ได้นะ
พอถามหน่อยตัวลงตัวเลขมีอะไรมาอัปเดตบ้างไหม

คือวันสองวันก่อนเนี่ยมีแฟนคลับโทรมาบอกว่า

เอามือทาบอกเลยฝันร้ายนะเนี่ยนะฮะ
ก็เลยถามว่าแม่ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่

แม่ก็บอกเข้าไปว่าแม่เนี่ยกำลังจะหกสิบห้าปีนี้นะฮะ

มี เอฟ ซี แฟนคลับเนาะโทรมาถามว่า
แม่เนี่ยหนูฝันว่าแม่ตายนะ

ไม่บอกอายุค่ะ
ก็เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ก็แค่บอกไปก็แค่นั้นเอง
เล่าความฝันให้ฟังแต่หลายคนบอกนะคุณผู้ชมว่า
ถ้าฝันว่าตายหรืออะไรอย่างนี้เป็นการต่ออายุ

เออเอาส่วนอีกคนบันเทิงที่ดวงดีรับทรัพย์ทุกงวด
ก็คนนี้ค่ะแม่อ๋อมสกาวใจนั่นเอง
ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คู่กับลูกชายพร้อมโชว์ผลงานศิลปะน้องจอมทัพคุณดูดีๆนะฮะ
หลายคนบอกว่าจะเรียกเจ้าพ่อจอมทัพแล้วนะเพราะว่าน้องเนี่ยมอบโชคคุณแม่อ๋อมแล้วก็แฟนเนี่ยหลายงวดแล้วนะคะ
เหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยตาลุกวาวกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าน้องจะโพสต์อะไรนะคะ
แม่อ๋อมบอกว่าดูดิดูดิยังไงยังไงลองเลื่อนรูปดูนะคะ
แล้วพอเลื่อนไปคุณผู้ชมพบกับภาพนี้เลยนะ
ไม่ใช่ป๊อปคอนนะนี่พวกคุณนี่ตาดีมากนี่คือข้าวตอกค่ะ
นั่นรอให้คุณผู้ชมดูตัวเลขนั่นเองนะคะ
คือในข้าวตอกเนี่ยมันมีตัวเลขอะไรก็ไม่รู้อยู่ในอ่างของเขาด้วย
เออนะคะ สงสัยจะอายุเยอะและสายตามันยาวไง
มันก็เลยแบบมองไกลก็เลยเห็น
เอาเป็นว่าก็ดวงดีแล้วแต่ใครแล้วแต่มันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียแต่พวกเราก็ตาดีนะแต่ก็เสียหลายงวดอยู่เหมือนกัน
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะ